คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะที่เริ่มจากเมืองอู่ฮั่นของจีนแล้วก็มีการเข้ามาในประเทศไทยเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามีคนไทยด้วยที่ติดเชื้อนี้นะคะ
แพทย์หญิงดารารัฐรัตนรักษ์ผู้มนุยการโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมบอกว่าผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงไทยอายุเจ็ดสิบสามอะค่ะ
ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เขากลับมาจากอูฮันของจีน
นะก็เป็นต้นต่อของการแพร่เชื้อจาก
การตรวจเนี่ยนะคะติดเชื้อจริง
แต่ยังไม่สามารถระบุชัดเจนว่าสายพันธุ์ไหน
รอการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้ง
ภาพรวมตอนนี้อาการดีขึ้น
ส่วนนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิงชาวจีนนะคะ
ที่มาจากเมืองอูฮันมาที่กระบี่

ทางคุณหมอโรงพยาบาลกระบี่บอกว่า
ได้ส่งตัวนางหลีเข้าสู่ระบบกักตัว
รอดูอาการให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถ้าไม่มีอาการอะไรเพิ่มอนุญาตให้กลับได้
ตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตไปสิบเจ็ดศพนะฮะ
ก็ติดเชื้อโดยหลักก็จากเมืองอูฮันของจีน

ตอนนี้จีนก็ออกมาตรการในการปิดเมืองนะ

แต่ว่าคนไทยเราก็เป็นคนแรกนะครับที่พบ